การลูกทุ่งเจอโควิดกันระนาวแบบนี้แน่นอน
เวทีไม่มีเล่นดนตรีไม่ได้เอาไงกันต่อดีนะฮะ
ก็ต้องมีการเปิดหน้าห้านไลฟ์แสดงดนตรีกันคุณผู้ชม
รับมาลัยน้ำใจนะคะเลี้ยงสมาชิกในวงแทนกันค่ะคุณผู้ชม
เช่นเดียวกับหมอลำคนนี้เลยลำยองน้องหินห่าวนี่
ไม่ขออยู่เฉยพี่ก๊อฟถ้าเฉยไปก็ไม่รู้จะอดตายกันแน่นอนนะฮะ
ก็ขอใช้วิธีนี้จับมือกับลูกชายบุญธรรมค่ะ
คุณหนึ่งสุปโชคหมอลำสุดฮอตเหมือนกัน
ไลฟ์เปิดเวทีการแสดงกลางทุ่งนาบ้านไร่ไอดาวเลย
ซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยคือแลนด์มาร์คที่พี่ลำยองเขาตั้งใจว่า
จะสร้างขึ้นมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบ้านเกิดของตัวเอง
แต่ยังไม่ทันได้เปิดเลยพี่ก๊อฟรู้กันอยู่นะคะ
พี่ลำยองเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่านี่คือครั้งแรกนะคะ
เจ้าตัวได้เปิดเพจไลฟ์แสดงดนตรีค่ะ
แน่นอนโอ้โหได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนคลับนะครับ

เข้ามาร่วมม่วนชื่นกันกับแสดงในครั้งนี้นะฮะ
พร้อมกับมีการโอนมาลัยน้ำใจมาให้ด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนที่ไม่ได้มากมาย
เหมือนกับการแสดงหน้างานจริงนะคุณผู้ชม
แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พี่ลำยองนี่นะฮะ
นำมาเลี้ยงลูกน้องในวงต่อชีวิตกันไปได้ค่ะ
ทุกคนบอกว่าดีใจมากที่มีรายได้นะคะ

เดี๋ยวจะมีการเปิดแสดงเดือนละสองครั้งค่ะ
เพื่อเป็นการมอบความสุขทางเสียงเพลง

คอนเสิร์ตเราไม่ใช่คอนเสิร์ตกลุ่มปิดนะคะ
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่เราเหมือนตั้งเก็บบัตรสามสิบเก้าบาท

เพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
แต่การที่ที่เรา เก็บบัตร
ก็คือเอาค่าใช้จ่ายนี้มาดูแลทีมงานทุกคน

การไลฟ์สดก็เป็นการหารายได้เพื่อดูแลทีมงานทุกคน

เดือนละ กี่ครั้งเดือนละประมาณนี้เนาะ เดือน ละครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้คร

บอกเลยว่าการที่ทำคอนเสิร์ตใหญ่มันค่าใช้จ่ายมันสูง
แล้วเราก็ไม่อยากที่จะไปรบกวนแฟนเพลงแฟนคลับด้วย
เราถือว่าเราทำประมาณนี้
ก็พอให้ได้มีค่าใช้จ่ายดูแลดูแลทีมงานแล้วกันนะคะ โอ้โห คือค่า เข้ามา ดูเนี่ย สามสิบเก้าบาทเองคุณผู้ชมแต่ได้รับความม่วนไปเต็มๆชั่วโมงนะ เอาเป็นว่าใครอยากจะโอนเกินเกินไปมาอะไรน้ำใจก็ พี่ลำยองน้อมรับนะคะ ดี เนาะ จริง จริง เราเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยต้องดีใจ เพราะเธอบอกว่าจะ ทำเดือนละสองครั้ง นั่นคือลูกทุ่งหมอลำใช่ไหม? ใช่ ค่ะ